ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
มีการเรียกประชุมนะครับเพื่อที่จะชี้แจงถึงผลงาน
แล้วก็ให้ทำหนังสือเตือนไปด้วยนะครับ
โดยเรื่องนี้ครับนายวิทยาลาหกุลประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกนะครับว่า
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคม
หลังจากที่ผลงานนั้นไม่ดีนะครับในการคุมเยาวชนทีมชาติแต่ละชุด
จากว่าช่วงที่ผ่านมาก็ดูแล้วนะครับยังไม่เป็นที่ประจักษ์ต่อหน้าแฟนบอล
ซึ่งก็คาดว่าจะมีการพูดคุยกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ต้องมีการพูดคุยแล้วก็คงต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง
หรือถ้าไม่ไปต่อก็ต้องมีโครงสร้างใหม่ที่สมาคมเห็นว่าน่าจะมีทิศทางที่ดีกว่านี้นะครับ
เพื่อให้มีจำนวนเกมการแข่งขันที่เหมาะสมทั้งในสโมสรแล้วก็ทีมชาติด้วย
ซึ่งนายพาทิตสุภพงศ์ครับรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศและโฆษกของสมาคม
ถ้าเกิดสโมสรเห็นว่าพร้อมจะลงแข่งขันตามโปรแกรมเดิมในปัจจุบันนะครับ
และถ้าเกิดว่าการลดจำนวนทีมมีผลต่อธุรกิจและก็มูลค่าทางการตลาด
สมาคมก็ยินดีที่จะรับฟังที่จะให้โปรแกรมการแข่งขันนั้นเป็นเหมือนเดิม
โดยอาจจะมีข้อตกลงแล้วก็การันตีนะครับ
สโมสรนั้นจะสามารถเล่นได้ตามตารางแข่งขันที่วางเอาไว้
รวมถึงเรื่องของการขอตัวนักกีฬามาเล่นให้กับทีมชาติด้วย
ซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือจากทางต้นสังกัด
เพราะว่าแน่นอนครับพอโปรแกรมเยอะแล้วมีโปรแกรมสำคัญ
นักเตะนะครับในสังกัดเนี่ยก็เป็นธรรมดานะครับที่จะต้องเล่นให้กับสโมสรเป็นหลัก
เพราะว่าทีมชาติแน่นอนครับเป็นงานใหญ่
แต่ว่าถ้าเกิดนักเตะเจ็บในสโมสรก็ได้รับความเสียหายเป็นธรรมดานะครับ